ให้ยายเจ็บค่ะ ไม่ได้หาหมอนี่ทิ้งระยะนานมาเท่าไหร่แล้วคะคุณยาย ก็ประมาณสัก ปีหนึ่งแล้วค่ะที่ไม่ไป แม่ยายเคยเป็นอาการแบบนี้
คุณแม่ของคุณยายแดงเคยเป็นอาการแบบนี้
ณตอนนี้ใจของคุณยายแดงกำลังกังวลเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า

ถ้ายายเป็นไรอะ แล้วเขาจะอยู่กับใครอะคะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละ
เพลงเพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุด
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักของเราทั่วประเทศเลยนะครับ
วันเสาร์และวันอาทิตย์ทั้งสองวันเลยนะครับ
พบกับเราได้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
บรรดาเหล่านักสู้ชีวิต
ที่จะเวียนกันมาโชว์นะครับ

ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ตอนนี้ก็เป็นช่วงพิเศษนะครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอน
นักสู้รุ่นจิ๋ว

เงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตของเรา
ยังคงยืนหยัดร้องครบสิบเพลง
รับไปเลยหนึ่งล้านบาท
สำหรับรอบนี้นะคะรอบที่สองนะคะ

กับสาวน้อยน่ารักนะคะ

จากขาดนมนะไม่ค่อยได้ดื่มนม

และต้องช่วยคุณยายทำงานด้วยนะคะ
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของเธอกันอีกสักหนึ่งรอบค่ะ

คัทริยานามสกุลเครือทวงศ์ค่ะ

เรียนอยู่โรงเรียนสันปะตองสุวรรณรา

ทุกวันนี้หนูอยู่กับยายสองคนค่ะ

บางทีพ่อก็ติดต่อมาหา

มาว่าพ่อจะมาหาแต่พ่อก็ไม่

หนูนั่งรอจนดึกจนยายเรียกไปกินข้าว
ค่ะ บางที

ว่าทำไมพ่อไม่มาพ่อก็จะบอกว่าติดธุระค่ะ
แล้วหนูก็บอกพ่อว่าไม่เป็นไรถ้าว่างๆ
มาหาหนูบ้างนะคะ ยายทำ
อาชีพรับจ้างปอกหัวหอมค่ะ
หนูก็ไปช่วยยายปอกเหมือน

ตาค่ะ เพราะว่ามัน
สิวค่ะ เป็นสิวก็คือ

แล้วมันทำให้ร้องไห้ ร้องไห้

เดียวค่ะ นี่ค่ะคือยาย
หนูชื่อว่ายายแดงค่ะ สวัสดีค่ะ

แล้วหนูก็บอกว่าไม่เป็นไรห้าว่างมาหาหนูบ้างนะคะ

ห้า

ถ้ายายอยากกิน
ข้าวหนูก็ทอดไข่เจียว

นค่ะ

ถ้ายายอยากกินข้าวหนูก็ทอดไข่เจียวหรือต้มม่าให้ยายกินค่ะ
ยายหนูเป็นคนดีมากเลยค่ะ
หนูก็เลยอยากตอบแทนบุญคุณยาย
หนูก็กวาดบ้านถูบ้านซักผ้าให้ยายแล้วก็ล้างจาน
หนูก็ไปหาเงินเล่นลิเกค่ะ ได้วันละร้อยห้าสิบค่ะ
พอได้เงินมาหนูก็เอาไปให้ยายค่ะ
น้องตูนขอฝากตัวสักคน คงไม่ขัดสนอะไร
เตรงเตรงเตรง
เวลาไปเล่นลิเกได้สตังค์เท่าไหร่อะคะ
เวลาละร้อยห้าสิบถึงเวลาละสองร้อยค่ะ

เอาไปให้ยายค่ะ ยายก็บอกว่ายายจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้หนูนะคะ
ทำงานเยอะอย่างนี้เขามีงอแงบ้างไหมคะ?
ไม่เลยค่ะ เขายังปอบยายด้วยซ้ำไปค่ะ
เขาปอบคุณยายว่าไงคะยาย
ต้องอดทนนะถ้าหนูมีตังค์หนูจะหาตังค์มาให้ยายแล้วไปให้รักษายาย
ชื่นใจเนอะ มีการ์ตูนอยู่ใกล้ ชื่นใจ
คุณยายรู้สึกยังไงบ้างทั้งที่ไม่ใช่หลานแท้เลย
แต่ยายรักเขานะคะเท่าชีวิตเลยอะ
ยายหมายถึงว่าถ้าเขาเป็นอะไรไปหมายถึงว่าแลกชีวิตกันยายยอมสละให้เขาได้
ตั๊กแตนโยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนโยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องการ์ตูนร้อง

เชิญพบกับน้องการ์ตูนนะครับเด็กน้อยที่ต้องอยู่กับกองหัวหอม
เหนื่อยกายเพื่อยายอันเป็นที่รักครับ

วันนี้ก็แน่นอนค่ะมากับคุณยายนะคะ
หนึ่งเดียวในดวงใจคนนี้เลยค่ะต้อนรับคุณยายแดงค่ะ

คราวที่แล้วก็คงจำกันได้ดีนะครับ
ที่แล้วน้องการ์ตูนมาในชุดนักเรียน

เพราะว่าใส่มาหลายปีทีเดียววันนี้

ค่ะเป็นเสื้อเขาเรียกว่าไปเวทไปเวทไปเวท

ช่วยคุณยายแดงปอกหอมอยู่ตลอดเลยปอกยากไหมคะ

น้ำตามันไหลอยู่ตลอดเลยไหมคะ

ไม่ค่อยแสบเท่าไหร่ค่ะ

ไม่กลัว ดีกว่ายอมให้ยายเจ็บค่ะ

พอรักยายค่ะ

เวลายายนั่งปอกหอมคุณยายทรมานไหมคะการ์ตูนเพราะว่าคุณยายปวดเข่าด้วย

คุณยายแล้วเวลาปอกท่าไหนถึงจะแบบว่าปวดน้อยสุดอะคะ
ก็ต้องนั่งบนเก้าอี้ค่ะถึงจะปวดน้อยสุด

ปวดขาแล้วยังบอกปวดขา

มากจนบางครั้งตอนกลางคืนนอนไม่ได้เลยค่ะนอนไม่หลับ

ไม่ได้หาหมอนี่ทิ้งระยะนานมาเท่าไหร่แล้วคะคุณยาย
ก็ประมาณสักปีนึงแล้วค่ะที่ไม่ไป
แล้วอาการปวดท้องอะคะทำไงอะคะ
อดทนเอาค่ะแล้วก็พยายามหายามาทานเองมั่ง
มีบางช่วงที่แบบแทบจะทนไม่ไหวเลยไหมคะ
มีค่ะ เวลานอนต้องใช้หมอนกด
งี้นอนได้บ้างไหมคะ?

ถ้านอนไม่ได้ปวดเยอะอย่างนี้ความดันเราขึ้นไหมคุณยาย

อย่างนี้คุณยายมีวางแผนไหมคะว่าจะต้องไปพบคุณหมอไหมอะไรไหม
ก็อยากจะไปค่ะแต่พอดีเราไม่มีตังค์ค่ะ

ถ้ามีสตางค์นี่จะพาคุณยายไปหาคุณหมอไหมคะ
ไปค่ะจะพายายไปส่องกล้องดูข้างในค่ะ
หนูไปรู้ได้ยังไงว่าเราต้องส่องกล้องดูเวลาเราปวดท้อง
เห็นยายชอบพูดกับชาวบ้านค่ะ
คุณหมอได้นัดอะไรคุณยายไว้บ้างยังคะ
เมื่อสองอาทิตย์ก่อนนะคะ ก็คุยกับคุณหมอว่าแม่ยายเคยเป็นอาการแบบนี้
คุณแม่ของคุณยายแดงเคยเป็นอาการแบบนี้

ณตอนนี้ใจของคุณยายแดงกำลังกังวลเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า

นี่คือจุดที่คุณยายแดงกำลังกังวลอยู่นะตอนนี้ใช่ค่ะ
แต่ก็พร้อมที่จะไปพบคุณหมอไหมคะพร้อมค่ะถ้ามีเงิน
ทีนี้เป๊กถามหน่อยว่าถ้าเกิดคุณยายไม่สบายแบบนั้นจริง
เขาสนิทกับใครคะในญาติของเรา
คุณยายแล้วทีนี้ใครจะดูแลเขาได้อะ ก็คงต้องขอพ่อเขาอะค่ะ

ดูแลน้องต่อฝากเขาดูแลเขาด้วย
ขอให้เขารักน้องเหมือนกับที่ยายรักน้อง
เพราะว่าทุกวันนี้พ่อเขาไม่ได้อยู่กับน้องค่ะ
นานทีพ่อเขาก็จะมาหาไงค่ะ
แล้วตอนที่คุณพ่อเขาฝากน้องการ์ตูน

ก็บอกว่าฝากดูแลด้วยนะอย่างนี้แค่นี้ค่ะ
แล้วก็แกก็ไปแต่งงานใหม่
ถ้าสมมุติว่าจะต้องไปอยู่กับคุณพ่อจริง
ก็คือต้องไปอยู่บ้านที่เขาแต่งงานใหม่ด้วย

สนิทกันไหมคะ ไม่สนิทค่ะ

นี่คือที่ยายห่วงนะคะ

ก็ขอให้คุณยายโชคดีขอให้คุณยายปลอดภัยนะคะ
ตรวจก็ขอให้ไม่เจออะไรเนาะขอให้แค่เป็นโรคกระเพาะ
ลำไส้อักเสบอะไรแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
อย่าให้เป็นที่เรากลัวก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ ยายก็ ค่ะ ขอให้คุณยายโชคดีนะคะคุณยาย
การ์ตูนมีอะไรที่เคยอยากได้แล้วบอกยายแดง

ยายจะเอาอันนี้ตุ๊กตาตุ๊กตาไม่มีเลยเหรอ?

ทำไมอะก็เป็นเด็กผู้หญิงมันก็ต้องมีตุ๊กตา

แล้วทำไมการ์ตูนถึงไม่เคยงอแง
เพื่อจะได้ของพวกนี้มากับยายแดงเลย
เพราะหนูคิดว่ามันไม่จำเป็นค่ะ
ดีมากนะถามอีกนิดนึงต้องถามเด็กโตขึ้น อยากเป็นอะไร?
อยากเป็นครูสอนดนตรีค่ะ เหรอ
การ์ตูนชอบเล่นดนตรีอะไรอยากเล่นดนตรีอะไรเป็น
อยากตีละนาดเป็น
ดนตรีไทยเหรอ อืมดีนะมีเครื่องดนตรีอีกหลายอย่างเลยในโลกนี้ให้เราได้ศึกษาหาความรู้
แต่ว่าตอนนี้เราต้องหาทุนก่อนเพื่อไปเรียน
เพื่อไปเรียนแล้วก็เพื่อศึกษาหาความรู้แล้วก็เพื่อไปรักษายายแดง
ตอนนี้การ์ตูนพร้อมยัง พร้อมแล้วค่ะ
ตอนนี้มีเงินแล้วนะเท่าไหร่เออ
หมื่นค่ะสองหมื่นเพลงหน้า
เพลงที่สาม สี่หมื่นแล้วถ้าการ์ตูนทำได้ ค่ะ
เอาล่ะเรามาเริ่มเกมกันค่ะครับเอาละครับมาถึงเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
มคสวัสดีครับ

รู้จักไหมคะเพลงนี้เพลงของใครเอ่ย

เพลงนี้ห้องได้จักกี้เปอร์เซ็นต์เจ้า
เศร้าห้าเปอร์เซ็นต์เจ้า

ทำไมมันลดลงไป มันยากขนาดก็

เป็นปัญหาเพราะว่ามันเร็วใช่ไหม

ถ้าหยุดได้สองหมื่น

ไม่เสี่ยงแต่ว่าเราอยากได้เท่าไหร่เราอยากได้หก

แต่ว่าถ้าบอกว่าสู้แล้วห้ามร้องผิด

แสดงว่าเข้าใจกติกาแล้ว นะคะ นะครับ เอาละครับ

สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ค่ะ

ถ้าสู้แล้วอย่างที่บอกนะครับ

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน

ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้

ใช้

เพราะว่าเราเหลือซาวห้าเอง

อยากได้

อยากได้เพลงเก่ง เพลงเก่ง แล้วแต่เลย ต้องหาให้เจอ

มีสิทธิ์ใช้ได้ สามแผ่นนะครับน้องการ์ตูน
เปิดมาแล้วแผ่นแรกมันยังไม่ใช่ที่เราอยากได้

แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หก

เห็นคุณยายบอกว่าให้เลือกแผ่นที่หนึ่งด้วยใช่ไหม

จะใช่ที่เราอยากได้หรือไม่นะครับ

เพลง

เพลงเก่งของคุณครับ

เอาเจ้า โอ้ เดา

โอเคนะครับ

สมาธิพร้อม
เพลงพร้อมร้องได้ให้

ค่ะ

มี เมื่อคื

ยอดดี

ง พา

จี เล่าพา

งให้ด้วยสิ เสียบ

หกที ตกใจ
ตื่นตอนตีสี่แม่

จัง เสียดาย
ตีห้า

หน้าตี

ความคิด

จี ตกใจ

แม่ เสียดาย
จัง เสียดาย
จัง คุณยาย

หนึ่งมื้อ

อะไร กินข้าวกับ

ตัวละสิบสองบาทก็ได้ค่ะ

ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง